หลายพักลงพื้นที่ไม่ค่อยว่างเลย
งานยุ่งลงพื้นที่หาเสียงกันนะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศส่วนอีกหนึ่งเรื่อง
เราติดตามกันต่อก็คือกรณีที่มีกระแสข่าว
เรียกร้องให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ขึ้นเวทีดีเบตบ้างไหม อยากฟังไงในฐา
นะที่เป็นแคนดิเดตหนึ่งเดียวของพรรคพลังประชารัฐ เออเนี่ยเขาอยากรู้เพราะว่าคนอื่นๆที่เป็นแคนดิเดตของแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็ขึ้นดีเบตหมดแล้วนะ อ่าก็เลยกระแสนี้ยังคงมีอยู่นะคะนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์ค่ะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ไปหลายเวทีแล้วด้วย
กล่าวถึงกรณีที่กรกตระบุว่า
กฎหมายไม่ได้ห้ามพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ร่วมเวทีดีเบตโดยบอกว่าพลเอกประยุทธ์
ควรจัดเวลาเข้าประชันวิสัยทัศน์
ก็คือการดีเบตกับแคนดิเดตนายกจากภาคการเมืองต่าง
เพื่อให้ประชาชนผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ได้มีโอกาสพิจารณาว่าวิสัยทัศน์ของคนที่จะมารับผิดชอบ
บริหารประเทศอีกสี่ปีข้างหน้าหลังจากเลือกตั้งเนี่ยเป็นอย่างไร
เพราะว่าที่ผ่านมาเกือบห้าปีพลเอกประยุทธ์
สื่อสารทางเดียวมาตลอดไม่เปิดโอกาสให้ใครแสดงความคิดเห็น
ที่แตกต่างในเวทีเดียวกันเลยนะคะ ด้านพันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณโค
ศกพักภูมิใจไทยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
พลเอกประยุทธ์จะตอบตกลงมาร่วมเวทีดีเบต
หรือไม่นั้นไม่สามารถก้าวล่วงไม่สามารถไปเสนอแนะได้
เพราะอยู่ที่การตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีเอง ทั้งนี้การดีเบตถือว่าเป็นความสวยงามของประชาธิปไตย ซึ่งเป็นการ
ใส่ทัศน์ค่ะทีนี้นายกรอบศัพท์ภูตระกูลโคศกภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้หน่อยนะกระแสเรียกร้องเยอะเหลือเกิน
เขาบอกว่าพักพลังประชารัฐเนี่ยจะให้พลเอกประยุทธ์
ในฐานะแคนดิเดตนายกของพักช่วยหาเสียง
และร่วมดีเบตกับผู้ถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคอื่นๆ
หรือไม่นั้น หรือไม่นั้นนะคุณผู้ชมหรือไม่นั้น
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอฟังความชัดเจนจากกกตค่ะ
คือเขาก็ต้องระมัดระวังไงถ้าเกิดไปทำอะไรผิดกฎหมายเลือกตั้งขึ้นมา

เพราะว่าถูกไงเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยคือกฎหมายเขาลงไว้แรง
อะไรผิดนิดผิดหน่อยเดี๋ยวมียุบพักกันอีกเป็นเรื่องเป็นราวกันอีก
เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอกรกตตีความเรื่องนี้ก่อนให้มันเรียบร้อยอย่างเป็นทางการเลย
แต่ถ้าถามส่วนตัวส่วนตัวโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐบอกว่า
พลเอกประยุทธ์แค่เป็นแคนดิเดตนายกให้กับพักก็ถือว่าช่วยพักแล้ว
ไม่ต้องลงไปหาเสียงอะไรแค่เป็นพลเอกประยุทธ์ที่ยอมรับเป็นแคนดิเดต
แค่นี้ก็ช่วยพักได้มากแล้วเพราะก็พักจะได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชน
ที่ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว ยอมรับได้ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ช่วยหาเสียงได้เนี่ยนะ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยยิ้มกว้างปากฉีกถึงหูเลยล่ะ อ่าอย่างไรก็ตามนะคะ รอกกตอยู่นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกมีการส่งเรื่องไปให้กรกตพิจารณาแล้วว่า
สิ่งไหนนายกทำได้ตอนนี้หมายถึงยังเป็นนายกอยู่เนี่ยนะอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
รอตีความกันก่อนนะคะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศหน่อย
บรรยากาศของการลงพื้นที่หลายๆพรรคการเมืองเนี่ยนะคะหาเสียงเลือกตั้ง
วันนี้คึกคักเริ่มจากประชาธิปัตย์กันก่อนเลยนะคะนำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ลงพื้นที่ไปแถวแถวบางรักสาทรยานาวา
พรรคเพื่อไทยไปไหน พรรคเพื่อไทยนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์และนายพานทองแท้ชินวัตรลงพื้นที่พบปะประชาชนนี่ไปถึงที่เลยหนองคายนะคะ ส่วนพรรคชาติพัฒนานายสุวัฒน์ลิปตะ อืม
ลบประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาเนี่ย นำทีมหาเสียงกลับถิ่นเก่าบ้านเกิดแถวบางแคขณะที่พรรคพลเมืองไทยนำโดยนางสาวสิลัมพาเลิศนุวัฒน์รักษาการหัวหน้า
พักลงพื้นที่ที่ตลาดวงเวียนใหญ่และตลาดท่า
ดินแดงค่ะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักวันหยุดก็ไม่หยุดกันนะ
ไม่หยุดจนกว่าจะถึงนั่นแหละ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ